ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขานำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มาเผยแพร่ทางสังคมออนไลน์นะฮะ
บอกว่าตัวเองก็งงเนี่ยฮะ คืนวันหนึ่งยืนดื่มน้ำอยู่ที่รถยนต์ของตัวเองครับ
แล้วก็มีผู้ชายสามคนนะฮะซ้อนท้ายจักรยานยนต์กันมา
มาถึงก็มารุมทำร้ายเขาเลยนะฮะ
ถูกทำร้ายจนกองลงไปนอนกับพื้นอะนะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังมาเตะซ้ำอีก เตะซ้ำเข้าที่ศีรษะนะครับ

เนี่ยเขากองไว้แล้วนะก็เตะอีกนะครับ
แล้วก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากจุดเกิดเหตุ
คนเจ็บเขาก็ขอภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับ
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
อย่างเพจหัวร้อนก็เอามาลงไว้
เขาต้องการตามหาตัวสามคนที่ทำร้ายเขาค่ะนะครับนี่ฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มก็เลยไปตามหาตัวผู้ชายคนนี้นะครับที่ถูกทำร้ายนะครับ
เพื่อจะถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับคนที่ถูกทำร้ายชื่อนายสิทธิชัยร่มรื่น
อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะฮะ เขาก็ยังมีร่องรอยการถูกทำร้ายอยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นบาดแผลที่ศีรษะ
แล้วก็เล่าว่า วันเกิดเหตุก็คือ ช่วงตีสามของวันจันทร์ที่สิบสองสิงหาคมนะครับ
เขากลับมาจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วมาแวะซื้อน้ำที่ร้านสะดวกซื้อสาขาถนนเชื่อมคลองมอน
แขวงทับยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพ เดินเข้าไปซื้อน้ำเสร็จก็ออกมาแล้วก็ยืนดื่มน้ำอยู่ที่รถที่ลานจอดรถ
แล้วก็มีผู้ชายสามคนนะฮะที่เห็นในคลิปวงจรปิด ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็มาถามเขา
โดย นายสิทธิชัยเนี่ยบอกว่ามาถามเขาว่ามองหน้ากวนเท้าเหรอ อ่าแล้วก็เป็นภาพที่ปรากฏในคลิปก็คือถูกรุมทำร้ายเลย อืม
ตอนเกิดเหตุไม่ได้มีใครเข้ามาช่วยเพราะว่ามันเป็นกลางดึกแล้วคนแถวนั้นก็ไม่ค่อยมี
มีพนักงานของร้านสะดวกซื้อที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ออกมาช่วยตอนที่พวกนี้มันไปแล้ว
ซึ่งนายสิทธิชัยยืนยันว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน เนี่ยผมเนี่ยขับรถกลับมาจากการเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนเสร็จแล้วก็จะแวะเซเว่นซื้อน้ำขวดนึง
ไปออกมาเนี่ย ผมกำลังจะดื่มน้ำ พอดื่มเสร็จเนี่ยก็มีวัยรุ่นสามคนเข้าปีเข้ามาเลยแล้วจอดรถก็ลงมาเขาก็พูดว่ามองหน้าผมหาเรื่องเหรอหรือมองหน้าผมกวนตีนอะไรประมาณเนี้ย สักพักหนึ่งผมก็ตอบไปว่า ผมไม่ได้มองผมไม่ได้อะไรเลย พักเดียวเขาก็ต่อยเขาก็รุมกระทืบผมเลย
โดยที่ผมไม่รู้เรื่องผมก็พยายามจะหนีเพราะโดยหมัดแรกเนี่ยผมเซแล้ว
ผมก็หนีหนีแล้วเขาก็กระชากผมกลับมาแต่ก่อนหน้านั้นผมจำได้ผมไม่เคยมีเรื่องมาก่อน
เขาถามเราว่าอะไร คำแรกที่เข้ามาเลยคือมองหน้ากวนตีนเหรอมองหน้าหาเรื่องประมาณนี้พี่
ผมก็บอกว่าไม่ได้มองมองที่ไหนล่ะแล้วก็หมัดก็มาเลย
ผมตกใจที่ผมดูคลิปนะเขาไม่น่าซ้ำผมไปทำอะไรเขาขนาดนั้นสู้ก็ไม่ได้สู้พี่
คือซ้ำเยอะมากก็คือขึ้นรถแล้วพอผมล่วงไปเขาก็ทืบหัวกระทืบหัวสองสามที
แล้วเขาก็จะขึ้นรถก็กลับมาก็มาเตะหน้าตรงนี้ที่ผมเป็นเนี่ยตรงนี้เลย
เข้านี่เข้าคอผมไม่เข้าใจว่าผมไปทำร้ายอะไรเขาขนาดนั้น
ถามจริงๆ ไปดูดน้ำอีท่าไหนที่ทำให้เขากระทืบได้ คือทำท่าดูดน้ำยังไง
คือผมดกนะพี่คนเรามันไม่ได้ดูดพี่ดกอะแบบดกธรรมดาแบบหน้าตาก็ไม่ได้มองเขาอยู่แล้วถ้าดกขึ้นบนถูกพี่
แค่กระโดดน้ำแล้วก็มองก็โดนต่อยเลยแค่นั้นเองครับ
โหพี่เป็นพี่พี่งงไหมอะคงไม่กินเหล้าแล้วครับคงต้องพักเลยครับผม
ผมว่าเลิกเที่ยวเลิกกินเหล้าดีที่สุดเพราะการระวังตัวผมคิดว่า ผมไม่คิดจะเจอเจอกับตัวไง
อาจจะเรื่องพวกนี้อาจจะเรื่องเผาบ้างเพราะไม่ไหวกับตัวเองครับ
เพราะเราเมาเนี่ยเราก็สู้เขาไม่ได้เราป้องกันตัวเองไม่ได้
วิ่งหนียังเอายังดึงกลับมาผมประคองเตียงยังไม่ไหวเลยพี่
ถ้าเป็นตามที่คนเจ็บบอกยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครอะไรมาก่อนเนี่ย
ก็แสดงว่าพวกนี้ถ้าไม่จำคนผิดก็ต้องเป็นพวกแบบชอบไปหาเรื่องคน
ค่ะ ใช่ไหม แต่ว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อในจุดเกิดเหตุนะครับ
บอกว่าก่อนที่ผู้บาดเจ็บจะเข้ามาซื้อน้ำในร้านเนี่ยนะ
คิดว่าอาจจะไปมีเรื่องกับชายที่มาก่อเหตุทั้งสามคนมาก่อนก็ได้
อาจจะเป็นการขับรถกวนกันแล้วก็ตามมาทำร้ายกัน
ไม่ใช่แค่ว่ามาถึงแล้วก็ถูกมองหน้าแล้วก็ไม่พอใจแล้วมาทำร้ายเขา
ส่วนจะเป็นวัยรุ่นกลุ่มไหนก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ
ที่จะไปไล่ติดตามจับกลุ่มตัวขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเห็นภาพแล้วเนี่ย
นี่เป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ที่มีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
ชาวบ้านบอกว่ารู้จักกันดีแต่ไม่ค่อยมีใครอยากจะเข้าไปยุ่งด้วยกับไอ้พวกนี้
แต่คนที่ชี้ในรูปที่ว่าสักลายนะเขา ก็จะ ใช้ยา ใช้ยาเยอะ อ่าอ่าคนเนี้ยคนสัก ลายเนี่ย ใช่เห็นมา เมายาวิ่งเข้าวิ่งออกแล้ว เคยทะเลาะกับใครอะไรยังไงบ้างนะ ประวัติเนี่ยก็ไม่เราไม่รู้ แต่แต่เขาอยู่ในกลุ่มที่ไม่ แบบ อันธพาลนี่แหละ เขาอยู่ กลุ่มแบบนี้ แหละแต่ว่า เราเราไม่รู้ว่าประวัติเขา เป็นไงไม่รู้หรอก แต่ มันติด ยา มัน โวยวาย บ่อย อะเมา ยาโวยวายบ่อย
เพราะไม่ได้สูงสิง แต่นานๆรั่วทีมีไอ้แบบรั่วถ้ารั่ว
มีเยอะไม่ใช่คนเดียวบอกเลยแถวนี้ไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่เด็กคนนี้คนเดียว
มันมีหลายคนที่ชอบรั่ว แต่เด็กคนนี้ก็ประสาทไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วย
ก็รั่วแหละแล้วที่รั่วเราก็ สังเกตดวงตาเขามองไม่ค่อยตรงอะอย่าง

ตำรวจสนจรเข้น้อยบอกว่าตอนนี้มีหลักฐานจากภาพวงจรปิดนะครับ
สายสืบลงพื้นที่เพื่อจะติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุแล้ว
เพราะว่ารู้ตัวแล้วนะรู้ที่อยู่แล้วว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
เดี๋ยวอีกไม่นานได้ตัวมาก็คงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนวันนั้น